หุยเขามาขโมยทุเรียนหนอ
เนี่ยเขามาหยิบแล้วเขาก็เอาไปเลยอะ

วัตก่อนที่จะไปแจ้งความค่ะเพราะว่ามันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ทำตัว

แบบนี้เลย ก็เลยแบบงงก็เลยลองโทรไปสอบถาม
แล้วสารวัตรเขาก็เลยแนะนำให้ไปแจ้งความไว้ก่อนค่ะ ค่ะ ตอนนี้เลิกเลิกไปถึงไหน
ก็ยังไม่ทราบว่าเรื่องไปถึงไหนเหมือนกัน
เพราะว่ายังไงต้องสอบถามไปทางสอนอค่ะ
แล้วเราเขาเขาเอาไปกี่ลูกเราทราบไหมพี่?
ไม่ทราบแต่ว่าเอาไปในคลิปน่าจะเป็นสองลูกเนอะสองลูก
แต่ว่าที่คนที่เขาเห็นน่ะ
เขาบอกว่ามาสองสามรอบแล้วเฉพาะเช้านี้นะคะ
แล้วก็มีคือพอมันมีเรื่องขึ้นมาแล้วก็มีคนบอกไง
เริ่มมีคนบอกว่าเออเนี่ยเคยเห็นว่าขโมยแล้วมาทานใต้ถุนแฟลตบ้าง
เคยไปโพสต์ขายบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ขายคนแถวบ้านน้องอะเนอะบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือแสดงว่าคนคนนี้ไม่ได้ขโมยของเราครั้งแรก
ใช่ค่ะไม่ได้ขโมยครั้งแรกแน่นอนเพราะว่าคนพูดเยอะเนอะ
พอมีคลิปมีอะไรอย่างนี้เขาก็เริ่มแบบให้ข้อมูล
แล้วก็คนในตลาดเนี่ยมีมาคนนึงคอมเมนต์ของของพี่ซีเน่นะคะ
ว่าเขาก็โดนขโมยเหมือนกันเพราะว่ามิจฉาชีพค่อนข้างเยอะ

คือตอนนั้นที่เราโดนขโมยคือคือ รถทุเรียนเราไม่มีใครเฝ้าอยู่เลยตอนนั้น ใช่
ค่ะเพราะว่ามันเป็นช่วงแบบตอนเช้าเนี่ยถ้าเกิดช่วงนี้มันเหนื่อยไง
มันดีลิเวอรี่ด้วยอะไรอย่างนี้ไงคะก็เลยมามาเอาสาย
ปกติแล้วก็คือพอหมดเวลาเคอร์ฟิลล์ตั้งร้านแล้วเราก็มาเอาตามปกติ
เราก็เลยชะล่าใจไงเพราะว่ามีช่วงเคอร์ฟิลล์ตำรวจจะตั้งด่านใหญ่มากหน้าตลาด

ก็คือก็คือช่วงนั้นเราไม่มีคนเฝ้า

ค่ะ แต่ปกติเราจะมีคนเฝ้าอยู่ตลอด ใช่ใช่

เราไม่รู้ใช่ ที่ผ่านมาเราโดนมาตลอดแต่เราไม่รู้เลย

อาจจะแบบ คนที่บอกเนี่ยเขาอาจจะเห็นว่าน้องทำหลายครั้งแล้ว แล้วเราไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็น้องก็ยังทำอีกคือแบบ คือแบบว่าเหมือนเหมือนหยามใจทำไปทุกครั้งทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ย
จริงก็ ไม่ในส่วนตัวไม่รู้จักน้องหรอกแต่ว่าคุ้นหน้าคุ้นตาน้องเพราะน้องจะมานั่งแถวนี้บ่อยมากเราก็ไม่ได้เอกใจอะไรเลยค่ะ
สมมุติถ้าน้องเขาจะมาขอโทษมารับรับผิดชอบค่าทุเรียนอะไรประมาณต่างนี้เราเราพร้อมจะอ่าถอนแจ้งความหรือให้อภัยเขาไหมครับพี่
ก็ถ้าถ้าทางคดีมันทำได้ก็อาจจะให้อภัยได้ค่ะ ถ้าทางถ้าน้องมาชดใช้ค่าเสียหายอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะทำได้ค่ะถ้าทางคดียังไม่ไปถึงไหน
ใช่ค่ะเพราะว่า เมื่อเมื่อเช้าอะลองสอบถามไปทางประธานชุมชนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ว่าเด็กคนนี้ค่อนข้างจะแสบมาก ก็กลัวจะคุยกันไม่รู้เรื่องไงคะก็เลยต้องไปปรึกษาทางตำรวจ ก็เลยยังยังไม่ได้คุยกับน้องเขา
เหมือนกันผมก็เลยเนี่ยรีบฝากตังค์มาให้คืนแล้วพร้อมกับทุเรียน
ซึ่งยังไม่ทำอะไรเลย ผมก็บอกเอ้า ปู่ผม ถามก่อนเอาทุเรียน
เอ้ากูนี่ว่าผมเมา จนขาดสติอันนี้ผม
แล้วแต่คนเขาจะพิจารณา

คือผมจะรับผิดชอบให้เขา

ไม่เคยทำเลยถ้าไม่เชื่อไปถามคนในบึง
ผมอยู่ทำอะไรก็แล้วแต่
แต่อันนี้ผมยอมรับว่าผมขโมยจริง
เพราะผมเมาผมพูดตรงเลย
เมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างอาจจะหิวด้วยแหละ
ว่าช่วงนี้ทุเรียนนี่ผมก็พูดตรงนะบอกอันนี้ผมเป็นคนตรงนะใครจะเกลียดจะด่าอะไรผมก็ ผมก็พูดได้แค่นี้ว่าผมต้องขอโทษ ขอโทษมากๆ

ก็คือว่าช่างทุเรียนเลยว่าเท่าไหร่กี่โล

ทางร้านเขาบอกกับพี่ว่าเขาจะยินยอม

เขาบอกไม่ยอมความอีกแล้ว

หุย

เนี่ยเขามาหยิบแล้วเขาก็เอาไปเลยอะ ดูดิ เออเลิศ